ไปเปิดงานกันก่อนจะแข่งแล้วไม่เปิดงานได้ยังไง

กับสนามกีฬาโรงเรียนบ้านมอนอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เขามีการแข่งขันกีฬากรีธาเครือข่ายตาตุมจานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขึ้นครับ
ระหว่างที่รอผู้หลักผู้ใหญ่เปิดงานนะเฮ้ ยังไง

น้องเขาก็เตรียมไงเตรียมตัวกันอย่างเต็มที่
นี่ดูน้องเหล่าบรรดา ง่วงแล้วจ้ะ

รอนานไปหน่อย ก็ต้องมา นั่งพัด กันแบบ นี้แหละครับและ โรงเรียนบ้าน
อากาศมันร้อนคุณก็รู้อยู่แล้วนี่สุรินทร์
อากาศหลักที่นั่นส่วนใหญ่จะร้อน

ถูกต้องบอกเลยนะว่าพร้อมเต็มที่ครับ
แล้วทุกคนมาทั้งชุดทั้งอุปกรณ์ที่จัดแน่นจัดเต็ม
นี่ อะไรนะชิมช็อปใช้ใช้ช็อปชิม
ชิมแล้วก็อร่อยดี

ก็นั่นไงแคมเปญของทางรัฐบาลเขา

โปรโมทให้ได้เห็นกันด้วยว่าเฮ้ยที่น้องดู
ก็รู้จักนะกับแคมเปญนี้
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีหน้ากาก

ใช่แต่ผมว่าณเดชน์น่าจะไม่ได้นอน
ตาดำไปหมดเลย
ณเดชน์อย่างเดียวไม่พอเขาบอกว่ามีสาวมาด้วย

บอกเลยว่าไปดูลีลาของน้องดรัมเมเยอร์สาวกันหน่อยนะครับ

แม้ว่าแดดจะร้อนแต่เธอนั้นก็ยังไหวเพราะขาวมาทั้งตัวเลยทีเดียว

เอาให้ดูหน่อยว่าขาวขนาดไหน

ขาวหน้าขาวเนี่ยคุณเห็นไหม
อีกคนนึง อันนี้ก็ขาวเหมือนกันเนี่ย

แต่ถ้าพอบอกชื่อแล้วคุณจะร้องอ๋อ
คือ น้องไก่ปวีนาทองสุก

ทั้งบัวขาวทั้งคุณไก่ปวีนา
สองคนนั้นเป็นนักกีฬาที่สร้างชื่อให้กับชาวไทย
แล้วสองคนเขาเป็นชาวสุรินทร์
ก็เลยกลายเป็นไอดอลของน้องเขา

เขามีสุดยอดนักกีฬาที่สร้างชื่อให้กับประเทศไทย

ในขันกีฬากรีธาเครือข่ายตาตุ่มจานประจำปี

ในครั้งนี้เขาจัดขึ้นเพื่อให้เด็กนักเรียนในพื้นที่ชายแดน

ได้มาร่วมแข่งกีฬาร่วมกันเพื่อ

แล้วก็สร้างสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
รักการออกกำลังกายนะครับ
ในครั้งนี้ก็มีโรงเรียนในเครือข่ายทั้งหมด สิบสอง โรงเรียนเข้าร่วมแข่งขันกันครับ
นี่ค่ะได้รับถ้วยรางวัลกันไปคือเป็นความภาคภูมิใจของเด็กนะคุณ
ตอนเด็กเวลาเราแข่งกีฬาสีแล้วได้เหรียญได้รางวัลเล็กน้อย
มันก็ยังเป็นแบบกำลังใจมันเป็นความรู้สึกดีนะ
เราทุ่มเทเราพยายามอย่างเต็มที่ตอนเด็กคุณเคยแข่งกีฬาอะไรบ้าง?
เล่นประจำ กีลงกีฬาวิ่งปงวิ่งเปี้ยววิ่งผลัดนี่โอ้โห อะไร เออ

วิ่งเปรี้ยวก็วิ่งไปกินมะนาวไปสิ
ไม่ได้สาระอะไรเลยดิฉันว่าคุณตอนนี้คุณก็วิ่งเปรี้ยวอยู่

นั่งก็เปรี้ยวพูดก็เปรี้ยว
ก็ทำไงได้สาวเขาชอบผู้ชายที่มีรสชาติ โอ้โหใคร
บอก